ไหนดูซิโอ้โหต่อแถวกันข้างในยังไม่เปิดเลยเหรอคะเนี่ย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
เจียดเวลามาขอรับเงินประกันคืนค่ะ
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จะช่วยจุนเจือตัวเองได้เล็กน้อย
ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผลกระทบจากโควิดอยู่นี่นะคะ
คุณผู้ชมเข้มแข็งเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย

แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานนะคะ
วันนี้มีโอกาสจะได้เจอกับพายุฤดูร้อนค่ะ
เพราะว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เมษายน
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ

อย่างแรกก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ตอนกลางของประเทศเลย
ยิ่งร้อนยิ่งอยู่ตรงกลางแค่ไหนเนี่ยนะคะ

แต่เหตุที่มีฝนเพราะว่านี่ค่ะมันจะมีลมพัดขึ้นมาปะทะกับเส้นที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นบริเวณเส้นนี้แหละค่ะจะมีโอกาสเกิดฝนมากกว่านะคะ
วันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนได้บางพื้นที่โดยเฉพาะแถบภาคอีสานนะคะ
ก็ต้องรับมือกันแล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันออกด้วย
ส่วนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยนะคะก็คือแถบจังหวัดตอนล่างของประเทศนะคะ
ตั้งแต่ภูเก็ตตรังสตูนนะคะแล้วก็คลื่นไม่สูงมากนักประมาณสักหนึ่งเมตร
ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาเห็นไหมคะ
ก็นำความชื้นมาปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคกลางกันได้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะตรวจสอบกันเพิ่มเติมกันค่ะ
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่นะคะ
แต่ว่าจังหวัดภาคอีสานแถบที่ติดกับลาวนั้นจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้
หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในพื้นที่โล่งนะคะ
ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในจังหวัดปราจินบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราด
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ตามธรรมชาตินะคะในพื้นที่จังหวัดพังงากระบีตรังและสตูนค่ะ
ไม่ถึงกับรุนแรงมากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ
ยังไม่มีรายงานฝนในระยะนี้ค่ะ
แต่พรุ่งนี้เตรียมรับมือกันได้เลยว่าจะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้า
พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงก็จะได้รับผลกระทบด้วย
เพราะฉะนั้นฝนตกแดดออกแบบนี้อย่าไปไหนอยู่บ้านดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ส่วนใครจะไปขอรับเงินคืนในกรณีไหนก็แล้วแต่นี่นะคะ
ก็ทำออนไลน์อยู่ที่บ้านน่าจะสะดวกมากกว่านะคะ
แต่ว่าไหนดิฉันมาแล้วขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ